คุณผู้ชมอันนี้ก็แช่เหมือนกันครับแต่ไม่ได้แช่แบบบ่อนน้ำพุร้อนหรือแช่ทั้งตัวนะให้ดูว่าเด็กที่โรงเรียนนี้แช่นี่คือเท้าเนี่ยแช่แล้วก็จุบอยู่ในน้ำครับดูสภาพน้องหน่อยสิว่าอู๋แล้วเวลามาเรียนกินข้าวกลางวันเป็นแบบนี้นี่ตั้งแต่หน้าโรงเรียนเลยนะเจิงตั้งแต่หน้าโรงเรียนเลยน้ำทะเลหนุนค่
ค่ะเด็กๆเองเนี่ยนะเวลามาเรียนทำยังไงเดี๋ยวจะให้ดูเขาใช้ชีวิตอยู่ทั้งวันเนี่ยที่โรงเรียน เรียนก็เจอน้ำนี่ต้องแบกเก้าอี้กันมา
แล้วนั่งกินข้าวก็ต้อง เท้าจุ่มอยู่น้ำอย่างนี้
ก็คือเอาเก้าอี้ไปนั่งกินข้าว ดูสิ
เด็กเนี่ยนะคะโรงเรียนวัดบางประจันทร์
อยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรสงครามเนี่ยก็ต้องเดินลุยน้ำ

ดูเด็กเล็กเอาเด็กเล็กเท้าเขาไม่ถึงพื้น
เขาก็ยังนั่งขาลอยได้แต่กว่าที่จะมานั่งกินข้าวได้

ไม่ใช่แค่เด็กนะน้องหมาที่อยู่ในโรงเรียน
เห็นไหม ใช่กระมังข้าวก็ลอยลอย น้ำไปมันก็เดินตามเดินตามแบบนี้ค่ะโอ้ชามข้าว ลอย แล้ว
คุยกับผอโรงเรียนหน่อยผอโรงเรียนวัดบางประจันผอณัฐธิดาสารตาบอกว่า
ก็เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งตุลาคมอุ้ยไม่นานเองเดือนกว่าเองนะคะ
ปัญหาน้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วโดยเฉพาะปลายปีก่อนหน้านี้เขาแก้ไขปัญหานะ
เขาทำเป็นสะพานสะพานเหมือนกับสะพานไม้ให้เด็กได้เดินข้ามจะได้ไม่ต้องเดินลุยน้ำ
แต่มันไม่ได้ทำได้ทั้งโรงเรียนไงเขาทำได้แค่บางจุดเท่านั้นเองนะคะ
แล้วเด็กก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาลักษณะแบบนี้เห็นไหมทางจะเข้าโรงอาหารจะเข้าตึกจะเข้าอาคารเรียน
ก็ต้องมีมีอิดบล็อกมีอะไรให้เด็กได้เดินข้ามแต่ว่าผลกระทบแบบนี้เนี่ยนะคะ
เด็กลื่นล้มนะ เดินเดินอยู่นะเดินเร็วไม่ได้บางทีมันเป็นขี้ตะไคร่หรืออะไรอย่างเงี้ย
มันลื่นเด็กก็ลื่นล้มมากินข้าวก็มานั่งแช่น้ำห่วงห่วงพวกอะไรอะ
ใช่แล้วก็กลัวเรื่องสัตว์มีพิษด้วยพอกินข้าวเสร็จเด็กเดินไปกดตู้น้ำ
ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้แบบจริงจังเลยนะ
เรื่องน้ำหนุนก็อยากให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไข
เด็กจะได้ไม่ได้รับผลกระทบนะคะ
คุณครูเขาก็โอดมาเหมือนกันเนาะยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาเลย
เด็กโรงเรียนนี้มีหกสิบห้าคนนะมีครูดูแลอยู่ห้าคน

ยิ่งช่วงปลายปีแบบนี้ด้วยพี่บุ๊คน้ำทะเลหนุนนะคะ
ยังไงฝากคุณครูระวังไอ้ตรงพวกปลั๊กไฟด้วยนะ